เที่ยงวันนี้มาเริ่มคดีการที่นักเรียนชั้นม หก ถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งนักเรียนคนนี้อายุ สิบแปด ปีเป็นบุตรชายของผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสาแก้วถูกยิงเสียชีวิต
ซึ่งเมื่อวานนี้มีการคุมตัวเยาวชนสองคนไปสอบสวนสอบปากคำ
หลังพบว่ามีข้อมูลเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุของคดีนี้ครับ
และล่าสุดนะครับตำรวจภูทรอลัญญประเทศจังหวัดสาแก้วเตรียมเสนอสารออกหมายจับ
เยาวชนอายุสิบแปดปีซึ่งพบว่าเป็นเพื่อนร่วมชั้นกับผู้ตายด้วย
และเป็นบุตรชายของภูมิในการโรงเรียนนะครับ
เพราะว่ามีข้อมูลเชื่อมโยงกับการก่อเหตุของคดีนี้
พันธุ์ตำรวจเอกสุบินบุญเล็กผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรอลัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
เปิดเผยว่าคดีนี้เป็นคดีสะเทือนขวัญประชาชน
เจ้าหน้าที่ได้เร่งทำงานจนคดีนั้นมีความคืบหน้าไปมากครับ
อยู่ระหว่างการเสนอสารอนุมัติหมายจับเยาวชนชายอายุ สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมห้องของนักเรียนชายที่ถูกยิงจนเสียชีวิต
ซึ่งเป็นลูกของผู้มนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งแล้วนะครับ
เพราะว่าจากการควบคุมตัวเยาวชนชายวัยสิบแปดปีมาสอบปากคำ

เชื่อว่าเยาวชนรายนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิต
ส่วนรายละเอียดนั้นจะเปิดเผยให้ทราบในการแถลงข่าวในวันนี้
โดยมีการตั้งประเด็นของการสังหารไว้สองประเด็นครั้ง
เรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวและเรื่องของชู้สาวนะครับ
ส่วนเยาวชนต้องสงสัยสองคนที่ถูกควบคุมตัวมาสอบปากคำเมื่อวานนี้
เมืองต้นยังไม่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง

ปล่อยตัวชั่วคราวไปก่อนครับ